เรื่องนี้ก็เป็นเหตุที่ยังหาผู้ที่กระทำผิดอยู่ผู้ที่กระทำผิดที่ว่าเนี่ย
ก็คือเขามายิงนักเรียนอาชีวะสามคนขณะที่กำลังปลดทุกข์ข้างทาง
ไม่ได้รู้อิโน่อีเหน่อะไรแต่อยู่ดีถูกกราดยิงคุณผู้ชม
หนึ่งในสามน่ะเสียชีวิตอีกสองคนรอดหวุดหวิด
เขาเชื่อนะว่าเขามีบารมีจากเหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ยปกป้องอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มคืนวันที่ห้ามกราคม
ในเขตสพบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะตำรวจรับแจ้งเหตุว่ามีคนยิงกัน
บริเวณริมถนนสายหาดพยูนหนองแฟบหมู่สี่ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉาง
ไปถึงที่เกิดเหตุก็พบกับนายประวุฒิจุลนาคอายุยี่สิบสามปี
นายภูวมาศภูวนาศใจตั้งอายุยี่สิบปีสองคนนี้เขาเป็นนักเรียนอาชีวะที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ก็ยืนรอให้การต่อเจ้าหน้าที่ส่วนอีกคนนึงล่ะอยู่ไหน
อีกคนนึงคือนายมงคลอายุสิบหกปีค่ะเขาถูกอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรยิงเข้าที่บริเวณหลัง
หัวกระสุนนี้ฉลับด้านหน้าออกทางด้านซ้ายเสียชีวิตค่ะ ทั้งสามคนนี้นะคะ
เป็นนักเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งในเขตเมืองมาบตาพุธ โดยนายประวุฒิหนึ่งในสามคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
หลังจากไปกินเลี้ยงวันเกิดที่บ้านเพื่อนมาแล้วเนี่ยนะคะก็พากันซ้อนสามซ้อนรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
กลับที่พักระหว่างทางปวดปัสสาวะคุณเอาขอแวะหน่อยละกันนะ
เป็นผู้ชายก็อาจจะอาศัยความสะดวกสบายง่ายง่ายค่ะระหว่างที่จอดปลดทุกข์อยู่นั้น
มีวัยรุ่นหนุ่มสาวคุณผู้ชมซ้อนจักรยานยนต์กันมาเหมือนกัน
แล้วก็จอดเลยที่ตัวเองยืนอยู่นิดหน่อยเท่านั้นครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรคุณผู้ชมควักปืนขึ้นมารัวยิงจนหมดแม็กซ์อะ
เนี่ยดูสิพอยิงเสร็จนะโอ้โหก็ขับเพ่นแนบไปเลย
ส่วนสามคนก็วิ่งหนีตายค่ะแต่คุณผู้ชมนายภูวนาศเนี่ยนะคะ
นายภูวนาศเนี่ยรอดได้นายประวุฒิก็รอดแต่ว่านายมงคลเสื้อขาวนี่นะ
หนีไม่ทันเสียชีวิตค่ะ
ครั้งแรกมันขี่รถผมตามผมมาครับแล้วมันมาจอดตรงร้านค้าตรงนี้ครับ
เขายิงมากี่นัด เทียบเลยพี่น้ำไม่ท่วนเลย
ตอนนั้นเราเราซ้อนสามมาใช่ไหมผมซ้อนสามครับ
เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมันก็สงสัยอะสิครับ
ประวุฒิยืนยันใช่ไหมว่าเขาไม่เคยมีเรื่องมาก่อน
ยืนยิงกระต่ายอยู่โดนยิงอะ
นั่นสิเขาบอกไม่รู้เลยเนี่ยไม่เคยมีเรื่อง
แล้วก็ไม่รู้จักมือยิงเลยนะคะ
แต่เขาพูดประเด็นที่ว่าที่เขารอดมาได้เขาเชื่อว่า
น่าจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คล้องเอาไว้

มีพระหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จมีหลวงพ่อเสงนะคะ
คล้องเอาไว้บูชาเอาไว้เขาก็เลยบอกว่า
รอดมาได้น่าจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้
ครับ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณ

แต่ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราต้องตามเรื่องนี้ต่อ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตก็เลยไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิต
คือนางพิกุลเติดประโคนนะคะแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ลูกขอไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วก็แม่เองได้โทรศัพท์ไปถาม
ว่าเป็นยังไงบ้างจะกลับหรือยังลูกก็บอกกำลังจะกลับบ้าน
แม่ก็สบายใจแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงคงถึงแต่สุดท้ายไม่คาดคิดว่า
ลูกจะมาถูกยิงเสียชีวิตนะคะผู้เป็นแม่ก็เลยวิงวอนค่ะ
อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วไม่คิดเลยว่า
ผู้ก่อเหตุจะโหดร้ายขนาดนี้ค่ะ
ใจที่ว่าทำไมต้องมาทำลูกเรา แม่อยากถาม
แล้วแม่ก็อยากถามพ่อกับแม่เขาด้วย ว่าทำไม
ลูกของคุณถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็มากับเพื่อนผู้หญิงอะ
แล้วผู้หญิงมันทำใจด้วยทำทำใจด้วยอะไรใช่ไหม
กว่าแม่จะเลี้ยงโตมาขนาดนี้เลี้ยงยากมาก
คือมันเป็นน้ำเสียงของคำว่า
ใจสลายนะ คือข่าวแบบนี้เราได้เห็นกันเยอะนะ ใช่
บางทีเนี่ยวัยรุ่นก็ออกไปข้างนอกตามที่เพื่อนชวนไป
พูดเห็นนิ่งแบบนี้แต่ในใจเนี่ยแตกสลายนะ
ครับก็ต้องดูเรื่องคดีค่ะตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนกำลังอยู่ระหว่างติดตามคนร้าย
เบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ตำรวจก็จะหาข้อมูลจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จะได้แกะรอยคนร้ายต่อไปส่วนชนวนเหตุก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเหมือนกัน
จากว่ากลุ่มผู้ตายก็ไม่ได้มีปัญหากับใครแต่ตำรวจมั่นใจนะว่าจะจับตัวคนร้ายได้ในเร็ววันค่ะ